คุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์ที่ขอนแก่นเพื่อนบ้านเขาเห็นพี่น้องสองคน
อายุห้าสิบปีกับหกสิบสามปีทะเลาะกันในบ้าน

แล้วเห็นน้องชายไปขุดบ่อเกลอะอยู่หลังบ้าน

แล้วก็เลยโทรไปแจ้งน้องสาวซึ่งอยู่อีกที่หนึ่งอีกจังหวัดหนึ่งมาตรวจสอบ
แต่ว่าก็ไม่กล้าเข้าไปเลยต้องแจ้งตำรวจไปช่วยตรวจสอบ
ปรากฏว่าไปเจอศพพี่ชายถูกทิ้งเอาไว้ในบ่อเกลอะหลังบ้านนะครับ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นต้องเล่าแบบนี้ว่ามีชาวบ้านเขาเห็นว่าวันที่เจ็ดที่ผ่านมาเนี่ยคุณผู้ชม
คือมีชาวบ้านเนี่ยเขาเห็นเห็นนายมีเดชผลเจริญอายุหกสิบสามปี
ทะเลาะกันกับนายวิรพลผลเจริญอายุห้าสิบปีซึ่งเป็นพี่ชายกับน้องชายกันนะฮะ
น้องชายคนนี้เคยถูกจับกลุ่มในคดีบุกลุกป่าโดนจับติดคุกแล้วเพิ่งจะพ้นโทษมา
อยู่กับพี่ชายได้แค่สี่ห้าวัน แล้วพี่น้องคู่นี้ทะเลาะกันในบ้าน
เพื่อนบ้านเขาบอกว่าหลังจากนั้นไม่เห็นตัวพี่ชายอีกเลย
ชาวบ้านไปเห็นความผิดปกติที่มันเกิดขึ้น
เนื่องจากว่าน้องชายเนี่ยไปขุดบ่อเกลอะที่อยู่ข้างบ้าน
แล้วก็มีการเดินไปขอปูนขอทรายจากเพื่อนบ้านผสมด้วย
แล้วก็ไปปิดปากของบ่อเกลอะด้วย
ซึ่งเป็นความผิดปกติที่มันเกิดขึ้นแต่ชาวบ้านไม่กล้าไปดู
ไม่กล้าไปถามเพราะน้องชายคนนี้เป็นคนขี้โมโหพูดจาโผงผาง
แล้วก็ที่ผ่านมาไม่ค่อยมีชาวบ้านกล้าไปคุยแต่
โทรศัพท์ไปบอกน้องสาวของทั้งคู่ซึ่งอยู่ต่างจังหวัดให้ทราบเรื่อง ครับ
น้องสาวทราบเรื่องนะฮะก็เลยไปแจ้งตำรวจให้นำกำลังไปตรวจสอบที่บ้านนี้
ไปเจอนายวีรพลนั่งอยู่ในบ้าน
ตำรวจก็เลยไปถามว่าอ้าวมีเดชพี่ชายอยู่ที่ไหน
วิรพลก็ตอบว่าเอาไปเก็บไว้ในบ่อเกลอะแล้วปิดบ่อไปแล้ว
ตอบอย่างนี้เลยนะครับนะฮะจากนั้นก็ไม่พูดอะไรอีกเลย
ตำรวจก็เลยต้องประสานมูลนิธิขอนแก่นสามัคคีอุทิศไปขุดบ่อเกลอะขึ้นมา
แล้วก็ไปเจอร่างของนายมีเดชจริง
ถูกทิ้งเอาไว้ในบ่อเกลอะนี้ครับ
ซึ่งจากการร่วมกันกับแพทย์ของโรงพยาบาลเวียงแก่น

ตามร่างกายคุณผู้ชมมันเปื่อยมันยุ่ยและส่งกลิ่นเหม็นแล้ว
แต่มีบาดแผลถูกของแข็งทำร้ายที่ท้ายทอยกระโหลกแตกแล้วก็ยุบไป

ทะเลาะกันจากเรื่องของทรัพย์สินมรดกของพ่อกับแม่
เพราะพ่อแม่เสียไปแล้วบ้านนี้ทั้งคู่เป็นโสดและอยู่ด้วยกันนะฮะ
จริงแล้วตอนแรกเนี่ยมีเดชพี่ชายอยู่คนเดียวแต่พอน้องชายออกจากคุกมาก็มาอยู่ด้วยนะฮะ
หลังจากนั้นเนี่ยทั้งสองคนก็ทะเลาะกันนะฮะ
แล้วน้องชายก็เลยบันดาลโทษะกับเรื่องของไม่ลงรอยเรื่องของสมบัติที่เหลืออยู่นะฮะ
ก็เลยทำร้ายพี่ชายไปนะฮะแล้วก็เอาศพไปฝัง
ซึ่งเพื่อนบ้านเห็นก็เลยแจ้งน้องสาวแล้วเลยแจ้งตำรวจเข้ามาตรวจสอบนะครับ
ตอนนี้เนี่ยทางด้านของน้องชายที่ก่อเหตุไม่ยอมพูดจาอะไรเพิ่มเติมอีกเลย
รับแต่เพียงว่าทะเลาะก็เลยบันดาลโทษะแล้วก็ฆ่าพี่ชายเอาไปทิ้งไว้ในบ่อเกลอะนะครับ
ตำรวจก็เลยนำตัวน้องชายคนนี้ไปส่งดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ